ที่เพชรชบุรีมีอดีตเจ้าของวงรำวงย้อนยุค ถูกขวานฟันที่ศีรษะเสียชีวิต
แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นปริศนาอยู่ว่าใครอืมใครเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สพไร่สะท้อนที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในพื้นที่หมู่ห้าตะบนห้วยลึกอำเภอบ้านลาด
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกันนะฮะ ในที่เกิดเหตุนี่เป็นคอกวัวนะครับ
คอกวัวอยู่ในป่าละเมาะมีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง
หมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีลอลิงห้าศูนย์เจ็ดเพชรบุรี
จอดอยู่คันหนึ่งที่หน้ารถบริเวณช่องที่เป็นช่องระหว่าง
เบาะกับแฮนด์รถนะครับ มีแบตเตอรี่รถยนต์อยู่หนึ่งก้อนนะฮะ
รถคันนี้นะครับจักรยานยนต์คันนี้ ใกล้ใกล้กันที่พื้นดินข้างรถ
มีผู้ที่เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับ ในเสารอดได้
หรือว่าในดื้อนะฮะอายุหกสิบเก้าปี เป็นอดีตเจ้าของวงรำวงย้อนยุคนะฮะ
ชื่อวงมะนาหวานนะฮะเสียชีวิตอยู่แล้วก็มีขวานนะฮะ
ที่เป็นขวานด้ามยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่หนึ่งเล่มนี่ครับ
ที่เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานตรงนี้นะครับจะเห็นว่าที่คมขวานกับที่โคนขวานเนี่ย
มีรอยเลือดติดอยู่แต่ว่าเป็นรอยเลือดที่แห้งแล้ว นี่นะฮะ
การชนะสูตรเบื้องต้นนะครับพบว่านายเสา มีบาดแผลขนาดใหญ่
แล้วก็ลึกเป็นแผลชะกันที่ด้านหลังศีรษะหนึ่งแห่งที่คิ้วซ้ายหนึ่งแห่ง
คาดว่าขวานที่พบในที่เกิดเหตุน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ฟันศีรษะในเสาจนเสียชีวิต
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป ลูกสาวของผู้ตาย
บอกว่าคอกวัวที่เกิดเหตุเป็นคอกวัวของพ่อเมื่อวานนี้ประมาณสี่โมงเย็น
พ่อออกมาจากบ้านก็มาที่คอกวัวนี่แหละหลังจากนั้นหกโมงเย็น
ลูกเขยนะฮะ ขับรถเข้ามาหาพ่อ เพื่อจะช่วยเลี้ยงวัวตามปกติ
แต่พอมาถึงพบว่าพ่อตานอนเสียชีวิตแล้วก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ซึ่งญาติญาติเขายืนยันว่าผู้ตายนี่เป็นคนดีนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครหมู่ญาติญาติก็รักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวกัน

เลย หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะพ่อหนูเป็นคนดีอะไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วทำไมต้องฆ่ากันได้ตายด้วย พอพอทราบเบื้องลึกเบื้องหลัง
อะไรไหมครับ ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลยเลยไม่ถ้าหนูนานๆหนูก็กลับบ้าน แล้วแล้วแกอยู่คนเดียวหรือไงครับ อยู่กับแม่
แม่ที่บ้านนะคะเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานค่ะ
นี่ฮะลูกสาวก็ยัง ไม่รู้เลยว่าใครมาทำร้ายพ่อเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าปกติพ่อก็จะเล่าเรื่องต่างให้แม่กับเธอฟังเสมอนะครับ
ที่ผ่านมาพ่อไม่ได้เล่าให้คนในครอบครัวฟังว่ามีปัญหากับใคร

พ่อถูกฆาตกรรมในครั้งนี้จะมาจากสาเหตุอะไรยังไม่รู้เลย
ส่วนอดีตพ่อเคยเป็นเจ้าของวงระวงย้อนยุค ชื่อมะนาวหวานนะครับ
แต่ว่าเลิกทำวงมาสิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปหาพยานหลักฐานต่อนะครับ
ว่าใครจะเป็นคนก่อเหตุนะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้ที่ลูกเขยมาเจอก็คือเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ไม่เจอใครอยู่แถวนั้นอะไรยังไงเลยนี่นะฮะ
เราให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปที่วัดหนองจอกนะคะ
ในตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดเป็นสถานที่จัดพิธีรดน้ำศพในเสา
ญาติญาติยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะลูกสาวค่ะ
ลูกสาวพอรู้เรื่องโอ้โหก็รีบมาจากที่หัวหินนะคะ
แต่มาไม่ทันไม่ทันได้ดูใจพ่อ
ภรรยาของในเสาค่ะนางสวิงรอดได้อายุห้าสิบเก้าปี
ก็บอกว่าตอนแรกที่รู้ข่าวยังไม่เชื่อเลย
มาเห็นศพสามีถึงจะเชื่อว่าสามีเสียชีวิตแล้ว

ยืนยันว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
เป็นคนทำมาหากินไม่ออกไปเจอใคร
ทำงานเสร็จก็อยู่กับครอบครัว
คิดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านแน่ที่ก่อเหตุ
น่าจะใช่คนนอกพื้นที่ค่ะ
นายสิทธิพงศ์วาดเขียนอายุสามสิบสองปี
ก็เขาเป็นคนที่เจอศพคนแรกอะนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขามักจะช่วยผู้เสียชีวิตเนี่ย
้อนวัวเข้าคอกเป็นประจำ
ตอนที่ไปเจอศพตอนแรกคิดว่าแค่เป็นลมค่ะ

แต่ไปสังเกตเห็นขวานที่อยู่ใกล้ใกล้
เป็นขวานของผู้เสียชีวิตเองที่ใช้ตอกเสาหลักทำคอกวัวค่ะ
ก็รู้สึกเอกใจรีบวิ่งไปบอกญาติแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่
อีกประเด็นนึงนะคะก็คือลูกเขยบอกว่า
คนที่จะเข้าไปในไร่ที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงวัวได้เนี่ย
คือต้องเป็นคนที่รู้จักเส้นทางตรงนั้น

เหมือนกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะว่า
คนก่อเหตุต้องเป็นคนแถวนี้ไม่ใช่คนนอกพื้นที่หรอก จังหวะที่พี่ยืนพี่ก็เห็น เห็นรถเห็นรถของพ่อตาจอดอยู่แล้วก็พ่อตา นอนนอนคว่ำหน้าในใจพี่คิดว่าพ่อพ่อตาอาจจะเป็นลมอาจจะเป็นลมพี่ก็เลย รีบวิ่งเข้าไปดู
พอวิ่งเข้าไปดูแล้ว ปรากฏว่าพี่เห็นบาดแผลที่ศีรษะ และพี่ก็เรียกพ่อตา พี่ก็ตะโกนเรียกพ่อตา แต่ว่าพ่อตาก็ไม่รู้สึกตัว
ตอนนั้นคิดอยู่แล้วว่าใครมาทำแกแต่แต่ไม่ไม่รู้ว่าจะจะ

พื้นที่ในนั้นมันเป็นแบบ
คือถ้าถามว่าคนข้างนอกจะเข้าไปนี่
มันค่อนข้างจะยากครับ
คนขับรถโทรไปว่าจ๋าถูกตีตาย
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยร้องกันมาในรถอย่างเดียวเลย

แกก็ไม่คิดหรอกว่าแกจะโดนอะไรแกก็ไม่ได้ระวังอะไรหรอก
แกไม่รู้แกไม่เคยมีเรื่องกับใคร

แต่เรายังไม่รู้ว่าใครและคนในบ้าน
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบในไร่จุดที่ในเสาใช้เป็นที่เลี้ยงวัวค่ะ
ห่างจากบ้านไปกิโลกว่านะคะ
นี่นะคะเส้นทางก็เป็นถนนลูกรังแบบนี้
ก่อนจะไปถึงจุดที่ในเสานอนเสียชีวิตอยู่
ก็ไม่ได้ไกลจากปากทางเข้ามากนักนะคะ

นี่ยังมีรอยเลือดอยู่เลยตรงเนี้ยค่ะนี่นะคะ
ลูกเขยบอกกับทีมข่าวของเราว่าจุดที่พบศพเนี่ยนะ
เป็นจุดที่ในเสาจอดรถจักรยานยนต์เป็นประจำเพื่อที่จะขี่ไล่วัว
ทีมข่าวก็ไปเจอกับชาวบ้านเจ้าของไร่

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสี่โมงเย็น
เห็นในเสาขับรถเอาน้ำไปให้วัวแล้วก็ขับรถกลับ
ตอนแรกขับรถยนต์หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาต้อนวัวต่อ
พอตกเย็นก็เห็นลูกเขยในเสาวิ่งหน้าตาตื่นออกมา

พื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านบอกว่าเข้าได้หลายทางอะค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่อยู่มาเนี่ยนะไม่เคยเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่เลย
ชาวบ้านอีกคนอายุห้าสิบสามเคยคุยกับในสาวบ่อยนะคะ
ก็บอกว่าในหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ
ในเสาเองก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
หลังเกิดเรื่องทุกคนหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เลยงงมากว่าใครฆ่าในเสา
เท่าที่แกอยู่ที่มาสี่สิบตกประมาณสี่สามสิบสี่สิบปี นะ แกก็เคยไม่มีอะไร แกก็ไม่ได้ว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้กินเหล้า อ่าไม่สูบบุหรี่อะว่านะแกไม่ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นนักเลงหรือหรืออันธพาลอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะนะ อะไรอย่างเงี้ย อืมก็เลยไม่มีใครสามารถปัก ไปไปไปดูได้ว่าเอ๊ะ คนนั้นมีเป็นคนสงสัยคนนี้เป็นคนสงสัย
ได้ยินเสียงลูกเขยเขาร้องอะนะเขาเข้าไปเขาตกใจร้องแบบคนตกใจ
แล้วเขาก็วิ่งออกมาผ่านหน้าไล่มาเขาก็ร้องอะ
ก็เลยว่าเขาเป็นอะไรเขาต้องไปเจออะไรมาที่น่ากลัว
เราก็ไม่คิดว่าแบบนี้หรอก
แต่แต่คิดอยู่แล้วว่ามันต้องเรื่องไม่ดีแน่เพราะเขาร้องแบบร้องตกใจมากเลยอะ

ก็ยังไม่ไปก็กลัวก็กลัวแหละ
คนก็มากันพอเขาวิ่งออกไปสักพักเขาวิ่งกลับมาอีก
ว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่เลยพอสักพักคนก็เข้ามาคนเข้ามาเยอะ
ก็เลยว่าก็เลยออกไปถามเขาว่ามีอะไรกัน
เขาก็เลยบอกว่าแกโดนยิง
ก็เลยไปดูไม่โดนยิงหรือโดนฟันกันแน่
บางคนก็ว่าโดนยิงบางคนก็ว่าโดนฟัน

แต่เรานึกว่าคนมายิงไก่ยิงอะไรเราก็ไม่ได้สนใจเราคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย
ในเสารอดได้นี่อายุหกสิบเก้าปีนะครับผู้ตาย
วันนี้นายเฉวงเกิดเกษมอายุหกสิบเจ็ด
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ตุมหมู่ห้าตะบนห้วยลึก
บอกว่าภรรยาของในเสาเนี่ยเป็นหลานของเขา

ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
แต่ล่าสุดตำรวจแจ้งว่าสงสัยตัวพี่ชายของเขานะฮะ
ก็ยืนยันว่าคงเป็นไปตามที่ตำรวจสันนิษฐาน
เพราะเมื่อปลายปีก่อนพี่ชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อ

เขาบอกว่าพี่ชายของเขาเคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิง
ทำให้ขุนคล่องหมองใจกับตัวของในเสาผู้เสียชีวิต
ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็คงต้องไปติดต่อให้พี่ชายมาพบตำรวจ
นี่ตำรวจเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพี่ชายผม
พบหลักฐานคือเลือดไปติดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์

วันนี้ผมจะคุยกับลูกเขาว่า
เฮ้ยถ้ามันเป็นจริงก็เอางี้
เดี๋ยวก็คุยกันแล้วก็ไปมอบตัว
ผมก็คิดว่าน่าจะเชื่อ อืม เพราะเพราะอะไร เพราะว่ามันเก่าๆก็มีแผล
มาบ้างคนเราอะมันก็คงจะค้างคาใจอยู่ มันเป็นอย่างนี้เรื่องผู้หญิงนี่มันสุดยอดนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้สุดยอดของผู้ชาย
เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ที่ผมรู้มานะ คิดว่าคงไม่ผิดไอ้ชู้สาวนี่แหละ
โอ้โห นี่ถ้าเป็นแบบที่อดีตผู้ใหญ่เฉวงบอกนะคุณเขียนมาสอน
ผู้ตายเนี่ยหกสิบเก้าค่ะอดีตผู้ใหญ่ชเวงเนี่ยหกสิบเจ็ดพี่ชายก็ต้องประมาณนั้นแหละหกสิบเก้า เจ็ดสิบ
คือถ้ามันเป็นเรื่องนี้นะเรื่องของมีปัญหาเรื่องจีบผู้หญิง
ขุนคล่องหมองใจกันในวัยจะเจ็ดสิบแล้วใช่ไง
แต่ตอนนี้สพไร่สะท้อนเจ้าของคดีนะครับมีรายงานว่าได้สอบ
พยานแวดล้อมบุคคลใกล้ชิดญาติของผู้ตายต่างไปหลายปากแล้ว
แล้วตอนนี้ได้นำกำลังไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัยแล้วนะฮะ
เพื่อคุมตัวไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม